แต่ว่าอย่าน้ำลายไหลเพลินตั้งใจดูข่าวนี้ให้ดี
ดูดีตอบถูกมีรางวัลเพราะจะพาคุณผู้ชมลุยทุ่งไปที่จังหวัด

จะพาไปดูนี่ค่ะเกษตรกรตัวน้อยลงแขกเกี่ยวข้าว
แล้วก็มีการทำข้าวจี่ข้าวเกลียบปิ้งด้วย แน่จังหวัดอะไรนะ ครับ

เดี๋ยวจะบอกให้นี่ค่ะน่ารักมากเกษตรกรตัวน้อยเข้าไปเอาเกี่ยวเถอะนะแม่เกี่ยวจ้า
นี่ คืออันนี้เป็นแปลงฝึกงานคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
มีน้องๆนักเรียนระดับชั้นอนุบาลหนึ่งและสองจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่น
เพราะฉะนั้น ที่นี่ก็ต้องอยู่ที่จังหวัด จังหวัด อะไรนะ จังหวัด จังหวัดขอนแก่นนั่นเอง

ก็นี่แหละค่ะเขามาพร้อมกับพ่อแม่ผู้ปกครองมาร่วมกิจกรรมกันสนุกสนานมาก
น่ารัก โอ้ยน่ารักมาก
คือน้องเนี่ยเขาจะได้รู้ถึงแบบว่าความสำคัญของข้าว
แล้วก็พันธุ์ของข้าวไทยอะไรต่างรวมถึงเป็นการสืบสารวัฒนธรรมอันดีงามด้วยนะคะ
แล้วก็เพื่อให้นักศึกษาคณะเกษตรศาสตร์มีมุมมอง
ในการเป็นผู้ประกอบการธุรกิจเกษตรเชิงท่องเที่ยว
การทำงานเป็นทีมเนาะเด็กเขาก็สนุกสนาน

กิจกรรมนี้นะคะน่าจะมีส่วนสำคัญที่เป็นการพัฒนา
ความคิดสร้างสรรค์ของน้องอนุบาลคุณดูเห็นไหม

รวมถึงช่วยแบบพัฒนาพี่นักศึกษาด้วยที่กำลังเรียนอยู่นะ

ร่วมกันก็สนุกสนานทั้งน้องอนุบาล

และแน่นอนว่ากิจกรรมนี้จัดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ

จำให้ดีนะเพราะว่าวันนี้เราถามไปนะ

ลุยนอกห้องเรียนเกี่ยวข้าวทำข้าวจี

ตอบไปแล้วเมื่อกี้ก็บอกไปอยู่